สวัสดีคุณน้ำอันนี้ออกจากนครนายกมาได้

ได้สิครับก็มามานี่แหละครับก็สำหรับเพื่องาน

คือจริงละครคือน้ำก็ยังรับปกติอยู่ใช่ไหมคะ?

ก็ตอนนี้ก็มีถ่ายอยู่สองเรื่องครับ
เรื่องฟ้ามีตะวันกับเรื่องทะเลลวง
แต่ว่าปีนี้คือปกติก่อนหน้านี้ผมจะรับแค่ทีละหนึ่งเรื่อง
แต่ตอนนี้ก็คือเขาเข้ามาพร้อมกันสองเรื่อง

ไม่ใช่ว่าจะไม่รับนะแต่ว่า
แต่เมื่อก่อนก็รู้สึกว่าเรื่องหนึ่งมันก็โอเค
แต่ว่าตอนนี้มันเข้ามาสองเรื่องก็โอเคไม่มีปัญหาก็ได้

แบ่งพาร์ทยังไงคะเพราะว่าโอ้โหส่วนของน้ำมันใหญ่มากเลยนะ
ก็ที่ที่ฟาร์มมีน้องดูแลอยู่ประจำอยู่แล้ว

พอเวลาถ้าว่างจากงานละครก็จะอยู่ที่ฟาร์มเป็นหลักเลย
แล้วก็มีงานก็เนี่ยใช้ขับรถเข้ามาทำงานเอา
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เหมือนแบบ
ในช่วงปีสองปีเริ่มเริ่มปรับตัวกับมัน
เรื่องของจังหวะการขับรถมาทำงานการเดินทางอยู่แล้ว
ก็รู้สึกว่ามันโอเคไม่ได้มีปัญหาอะไร
วิถีพอเพียงใช้ชีวิตแบบบ้านๆอะไรอย่างเงี้ย ครับครับก็ก็คงจะเป็นเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนเขา อยากอยากจะทำ
อย่างด้วยผมอยู่นครนายก มันก็จะไม่ค่อยยากลำบาก
ในเรื่องของการเดินทางมาทำงานในกรุงเทพ

ยังคงต้องใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนเมือง
มันก็เป็นความฝันที่หลายคนอยากจะมี
แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไม่มีนะ

ก็ดีใจที่ทุกคนชื่นชอบในวิถีการการใช้ชีวิตของผม
น้ำออกมาข้างนอกใส่รองเท้าตรงรองเท้าแตะบางคนโอ๊ยเป็นพระเอกทำไมแบบ

ผมมันจังหวะชีวิตสบายแต่เวลาทำงานแล้วมันเมื่อจะต้องไปงานจริง
หรือว่าอะไรอย่างนี้มันก็ต้องเข้ากับการะเทศะหรือว่ารูปแบบงานของเขาไป
แต่ถ้าวันว่างสบายผมไม่ได้ไปแบบจะต้องพบเจอผู้คนอะไรมากมายอะไรอย่างนี้
หรือเจอกับแค่พักพวกกันผมก็ผมก็เนี่ยแหละครับ

มันร้อนนะบ้านเราเนี่ยมันจะให้ใส่อะไรให้มันมันไม่ค่อยชินผม
พูดถึงไก่ชนของน้ำกลายเป็นขวัญใจของคนที่เขาแบบเขา มาทางสายนี้อยู่รู้สึกไงบ้างคะ
นั่นแหละครับมันก็เป็นกีฬาเขาเรียกว่าสันทนาการที่เกษตรกรคือคนส่วนใหญ่เนี่ยต่างจังหวัดเนี่ย
สันทนาการในการที่เขาจะจะสามารถมีส่วนร่วมกันได้เนี่ยมันมีอะไรไม่มากหรอก
เลี้ยงไก่ชนกันเพาะเลี้ยงไก่ชนมันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นสันทนาการ
แล้วก็เป็นสัตว์ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรที่เขาอยู่เขาอยู่อยู่บ้านแล้วก็มีพื้นที่ในการเพาะเลี้ยง
มันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแหละครับ แล้วผมเองก็ก็เหมือนกันแหละ ผมก็พื้นฐานผมคนต่างจังหวัด ก็ชอบในสิ่งนั้นเหมือนกัน
นั่นแหละครับนั่นแหละครับก็ก็ถือว่าเป็นทางเลือกครับเป็นเกษตรทางเลือกนะครับเป็นเกษตรทางเลือกสำหรับคนที่ที่อาจจะอาจจะชอบเหมือนกัน
แล้วก็มันเป็นศาสตร์เศรษฐกิจที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มและสร้างรายได้ได้ได้ดีเลยล่ะครับ
ไก่น้ำแพงมากไหมคะเห็นเขาบอกแพง
ไม่แพงหรอกครับ ไม่รู้ถ้าสำหรับราคาก็เป็นราคาที่สามารถจับต้องได้ ไก่หนุ่มคัดผ่านก็ตัวละ ห้าพัน เริ่มต้นที่ ห้าพัน ขึ้นไป
ตัวไก่ตัวเมียที่สำหรับไปนำไปเป็นแม่พันธุ์ก็ตัวละ สามพัน ก็อยู่ประมาณแค่นั้นแหละครับ

ตัวเป็นแสนเป็นล้านก็ก็มีตามเขาเรียกว่าอะไรตามตามความฝีมือความเก่งกาจของเขาแล้วก็บางทีการบางครั้งเขาเป็นแชมป์มาหลาย ๆ ครั้ง มันก็มีมูลค่าเพิ่ม
เหมือนที่ผมบอกแหละครับบางครั้งมันก็เริ่ม ไก่ชนมันเริ่มตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้าน ก็นั่นแหละครับของผมอยู่ในราคาที่พื้นฐานเริ่มต้น อยู่ในหลักพัน
แต่ว่าตัวเก่งๆ พอเวลาเขาชนะชนชนะหลายๆรอบ มูลค่าเขาก็จะเพิ่มไปตามฝีมือความเก่งของเขา จนไต่บัลลังก์ไปเรื่อยๆแหละครับ

จะรวมกันมาเป็นทีมเหรอครับเพราะว่าสายเลือดนี้เนี่ยกระจายไปทั่วประเทศ แล้วก็มีกลุ่มของพวกเราเนี่ยก็จะ
เพาะเลี้ยงกันเยอะ จับกลุ่มกันอยู่ว่าไปชนกันไป
ไปกันทีเป็นทีมงานสนุกสนานดี
ถ้ากวนถามพี่โป้ถึงตอนนั้นตอนนี้ก็
ไม่ได้คุยหรอกครับผมก็ทางผู้ใหญ่ก็เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีอะไร
ทำมาหากินในคนละแขนงคนละหน้าที่กันอยู่แล้ว
ก็แยกย้ายกันไปทำมาหากินของตัวเองดีกว่า

ปิดเทอมก็ลุยครับตอนนี้ก็ ว่าง
โอเชียนก็สนุกของเขาได้พักผ่อนรีแลกซ์ของเขาไป
แต่ว่า ก็เนี่ยเดี๋ยวจะหากิจกรรมให้เขาทำในช่วงตอนปิดเทอมครับ
แต่ด้วยอาจจะโลดผลอะไรมากไม่ค่อยได้
เพราะว่าเขาเองก็เพิ่งเมื่อ
เห็นอยู่ที่น้องเป็นไงบ้างคะ

แต่ตอนนี้เขาบอกว่าธรรมดาเขาเหมือนปกติแล้ว
เขาก็เริ่มจะกลับมาซ่าได้เหมือนเดิม

ตอนนี้ก็ยังสนอยู่แต่ก็เริ่มจะนิ่งขึ้น

แต่ว่ายังไงพลังพลังเขายังเยอะอยู่
ต้องให้พลังเขาได้ใช้ออกมาเยอะ

ขอบคุณค่ะ